ชิงทองหกบาทคุณผู้ชมครับ

ตอนแรกนะตอนแรกเหมือนจะหนีไม่ได้แล้ว

สิอาทิตย์
เกือบจะหนีไม่ได้อยู่แล้วเชียวคุณผู้ชมครับ
ทำทีมาขอดูทองบอกผมจะแต่งงาน

จะซื้อทองซื้อทองไปมั่นสาว
นะครับเอานะครับน้ำหนักสองบาทสามเส้นมาดูหน่อย

จะออกปั๊บพนักงานปิดประตูปิดประตูอัตโนมัติ

วิ่งเข้าไปไม่ทันอะ ไอ้นี่ชักปืนปั๊บไปขู่พนักงาน เออ
พนักงานกลัวตายกลัวตายไปไม่ใช่เรื่องที่ผิดกลัวตาย
ก็ต้องเปิดประตูให้คนร้ายมันหนีออกไปนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้
ตำรวจสพกระทุ่มแบนครับจังหวัดสมุทรสาครรับแจ้งเหตุชิงทรัพย์ร้านทอง
อยู่ในตัวอำเภอกระทุ่มแบนเลยนะพอไปถึงที่เกิดเหตุนะครับ
พนักงานร้านทองยืนรอให้การตกอกตกใจกันใหญ่
แล้วให้เบาะแสว่าเห็นคนร้ายวิ่งไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟนะสีแดง
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ยคุณผู้ชมครับมันดึงดึงไม่ออกไม่ออก
นี่ไงนี่ไงไปไปไม่ทัน เข้าไปไม่ทันครับ
พนักงานร้านทองเข้าไปไม่ทันปั๊บบังคับ บังคับพนักงานให้เปิดประตูอัตโนมัติจนได้
ผู้ชายตัวเล็กนะรูปภัณฑ์นะคุณผู้ชมดูหน่อยดูหน่อยเดี๋ยวน่าจะจับได้แหละ
ตัวเล็กสวมเสื้อแขนยาวสีเทากางเกงยีนขายาวสวมแว่นตาผมหยิกหน่อย
ทองที่ได้ไปเนี่ยเป็นสร้อยคอทองคำน้ำหนักเส้นละสองบาทสามเส้นรวมหกบาท
ก็มูลค่าเกือบสองแสนล่ะนี่ครับนี่นี่โอ้โหชัดเป๊ะไม่น่ารอด
หลังเกิดเหตุตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้ามาเก็บหลักฐานรอยนิ้วมือของคนร้ายนะครับ
แล้วก็แจ้งสกัดจับตามเส้นทางที่คาดว่าหลบหนีแต่ตอนนี้ยังจับกลุ่มตัวไม่ได้
แต่เชื่อดิเชื่อดิเชื่อเบิร์ตสิ เบิร์ตว่าเดี๋ยวจับได้เอาเนี่ยครับภาพชัดขนาดนี้